พูดเรื่องเด็กแล้วก็ได้เวลาลุ้นอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม

แล้วลูกเขาเนี่ยลูกสาวเนี่ยชื่ออะไร

คือต้องบอกอย่างนี้ชื่อลูกแม่ชมนี้นะคะ
หลายคนบอกว่ามีเป๋กันไปหลายทางเหมือนกัน
ที่มาที่ไปให้ดูเดี๋ยวเราจะมีคำใบ้กันไปเรื่อยนะฮะ
คือที่บอกไว้นานมากแล้วบอกว่าเป็นชื่อที่พ่อน็อตตั้งเอาไว้
แล้วก็เป็นชื่อที่คาดเดาไม่ได้ด้วย
ว่าแบบนั้นเลยนะเดี๋ยวไปฟังคลิปกันหน่อยค่ะ
จริงๆใบ้ใบ้มาหลายรอบแล้ว
เอาเป็นว่าถามว่าเกี่ยวไหมกับสองคนที่ผ่านมาน่ะ

มันจะลึกอะ เออแต่ถามว่าพออธิบายพออะไรอย่างเงี้ยถามว่าเกี่ยวไหมเกี่ยว อืม

พ่อ อันนี้พ่อคิดพ่อคิดเองหมดเลย อันนี้ให้เครดิต เอาล่ะ

หน้านี้คุณพ่อหลุดโป๊ะไปแล้วว่าน้องเป็นน้องผู้หญิงใช่ไหมค

ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าชื่อเกี่ยวข้องสอดคล้องกับน้องสายฟ้าพายุ
แต่เป็นชื่อที่มันลึกกว่า

ข้อที่สองพ่อน็อตนะเป็นคนตั้ง
แล้วที่มาของสายฟ้าพายุมันก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณพ่อ

ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าชื่อของลูกอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจของที่บ้าน
เกี่ยวกับหลอดฟงหลอดไฟความสว่างสวัยอะไรอย่างนี้

พ่อน็อตคือพ่อน็อตเนี่ยก็บอกใบ้มาหลายครั้งแล้วนะคะ

พ่อเขาจะลงแบบรูปสายฟ้ารูปพายุอะไรอย่างนี้

จากความน่าจะเป็นเพื่อเคาะชื่อลูกสาวเขา
ทายาทคนที่สามของคุณชมพู่อรยา
มาเริ่มกันเลยชื่อแรกยังไงดี มาเดากัน
สายรุ้งอย่างนี้
คือเขาลงภาพไว้อะไรประมาณนี้เนี่ย
คือชื่อนี้นะคะแม่ชมเนี่ยเคยปฏิเสธเอาไว้บอกว่า
ไม่ใช่ไม่ได้ชื่อนี้
ฟ้าฝนไงเธอ เป็นแบบเกี่ยวกับฟ้าเกี่ยวกับฝน
ตามชื่อได้แล้วก็มีภาษาอังกฤษว่าอะไรสายรู้

เพราะว่าเขาเป็นท่องเที่ยวหิมะตลอดเที่ยวเมืองหนาวตลอดในช่วงท้องแรกนี่นะคะ
มากเลยอย่างที่บอกไปช่วงที่คุณแม่ตั้งท้องเนี่ยบ้านนี้เขาไปเที่ยวแบบโซนแถบหิมะตลอดเลย
หน้าหนาวผ่านไปหรือช่วงนี้แม่ หน้าร้อน
สองชื่อนี้ก็เป็นไปได้คุณผู้ชมว่าจะเกี่ยวข้องกับความร้อนหน้าร้อนหรืออะไรอย่างหนึ่ง
แสงพระอาทิตย์ไงแสงพระอาทิตย์ตอนเช้า เขาอยู่
ถูกต้องแล้วก็คาดเดาว่าลูกสาวคนนี้เพราะว่าใกล้ข้อเต็มทีแล้ว
ก็เกิดเดือนเมษานี่ไงก็เป็นการเข้าสู่ฤดูร้อนอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม
ล่าสุดของล่าสุดค่ะเมื่อเช้านี้เองแม่ชมเขาโพสต์รูปนี้ค่ะ
ประมาณนี้หรือเปล่าคุณลองเดากันดูนะ พลอยว่ายังไงพลอย
ว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะมันเบสิกมากเลยเชอรี่ค่ะ
ไหนแม่ชมเขาก็เกริ่นมาแล้วว่ามันลึกแปลว่าเราอาจจะต้องคิดลึกไปมากกว่านั้น
ดังนั้นดิฉันขอแบบว่าสุดโต่งแหวกแนวไปเลยละกันนะชื่อน้องแสงไฟไปเลยสิคะ
เออมันเกี่ยวข้องกับธุรกิจเขาไหมล่ะ ภาษาไทยแล้วก็ธุรกิจของที่บ้าน
ใช่ไหมเออดิฉันก็ไม่ได้มั่วนะคุณผู้ชมหลายเสียงบอกคนอะไรชื่อแสงไฟ
ก็แสงไฟไม่ใช่เหรอที่เป็นธุรกิจของพ่อน็อตเขาน่ะและ
นี่เลยค่ะแสงระยิบระยับเป็นยังไงแสงไฟรังสีพิพัฒน์ปังไหมล่ะคะแม่
ได้อยู่นะ น่าสงสัยแต่ดิฉันว่าคำว่าแสงมันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ

พอได้ไหม เออนะคะ ใช่เพราะว่าเขาไปแบบ เออได้
ตอนที่เขาตั้งท้องใหม่เขาไปแสงเหนือเขาไปดูกัน

ใช่ค่ะก็ลุ้นกันไปกับแม่ชมแล้วกันนะคุณผู้ชมนะตอนนี้ก็ลุ้นกันแล้วกันว่าตกลงยังไงดี
โพสต์ภาพนี้เอาไว้คุณขาดูดูกรุณางดน้ำงดอาหาร

กว่าแปดชั่วโมงคือดิฉันเนี่ยคุณหมอสั่งงดน้ำงดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณพยาบาลเขาจะเข้ามาทำความสะอาดร่างกายเราเนี่ยประมาณเจ็ดโมง
ครึ่งแปดโมงเพราะฉะนั้นก็ต้องอย่างน้อยแปดชั่วโมงต้องงดละ

หรืออาจจะเป็นช่วงประมาณแบบดึกกลางคืนหรืออะไรแบบนี้

อะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณแม่แล้วก็คุณลูกปลอดภัยนะจ๊

ก็ต้องรอลุ้นชื่อลูกด้วยเนาะคุณผู้ชมเนาะ